ช่วงนี้มาดูเรื่องราวข่าวดีสำหรับคนที่รักรถอยากจะได้
รถที่มีป้ายทะเบียนเป็นชื่อตัวเองเลขสวยสวยครับ
รสลินห้านัทพงศ์หนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ลองดูแต่ว่าต้องกำเงินเยอะหน่อยนะ
แต่ย้ำนะว่าอย่าเอาชื่อแปลกจะไปด่าคนเสียดสีใครไม่ได้นะ
มันต้องเหมาะสมตามที่กฎหมายกำหนดด้วย
นะครับนะฮะก็กระทรวงคมนาคมเขาเสนอไปเสนอร่างกฎกระทรวง
กำหนดแผ่นป้ายทะเบียนรูปแบบใหม่ให้กับคอรมอลพิจารณา

จากเดิมรถยนต์นั่งสู่บุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งจากเดิมนะฮะ
บรรทัศน์แรกนะฮะเดิมทีก็เป็นหมวดอักษรสองตัวก่อน
ปัจจุบันมันมีตัวเลขก่อนหนึ่งตัวใช่ไหม
เช่นหนึ่งกไก่กไก่แล้วก็ตามด้วยเลขไม่เกินสี่ตัวอะไรแบบนี้
ก็เพิ่มเติมเข้าไปเป็นทะเบียนพิเศษ
ก็จะมีอักษรได้มากกว่าสองตัวผสมผสานกันอยู่
ผสมสละวรรณยุคต่างได้แล้วก็ตามด้วยหมายเลขหนึ่งหลักเท่านั้น
เช่นอะไรดูรสลินห้าชนบุรีนัทพงศ์หนึ่งกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวไอ้รถนัทพงศ์เนี่ยโตขึ้นขอให้มันเป็นคันนี้จริงนะ
หรือทัศนายสุรินอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวเลขได้แค่หนึ่งตัวจะเป็นเก้าเก้า
อย่างที่เราคุยกันไม่ได้เพราะมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะเกินป้ายไป
อันนี้ไม่ได้อันนี้ตัวอย่างแบบนี้เลยนะฮะ

เขากำหนดไว้ในกฎกระทรวงเลยต้องแค่สองบรรทัศน์ใช่ไหมคะ
ถ้ายาวเกินไปมันก็จะล้นไง เดี๋ยวมันจะเกินมันก็จะแบบว่าเออไม่สวยกันไปถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าตัวอักษรที่เอามาผสมบนป้ายอย่างที่ผมบอกไปว่า
มันต้องไม่ซ้ำกับบทอักษรเดิมที่กรมการขนส่งทางบกเขากำหนดเอาไว้นะ
ไม่เป็นชื่อทางลบไม่ใช่คำหยาบคายก็ไม่ได้อะใช่
เออเช่นคุณจะไปใช้ต่อเต่าดอเด็กอะไรอย่างนั้นเข้าใจไหม
ไม่ได้อะเออจะไปคำหยาบคายเป็นเสียดสีคนอื่น
คำไม่สุภาพอันนี้ก็ไม่ได้เอาให้มันเหมาะสม
ส่วนตัวแล้วที่เขาอยากจะให้ใช้คือเป็นเรื่องของชื่อจริงเท่านั้นแหละ
โดยป้ายทะเบียนพิเศษนี้นะฮะก็จะเป็นการประมูลเป็นป้ายประมูลครับ
แล้วก็เอาเงินนี้สมทบไปในกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกนะฮะกองทุนนี้เอาเงินไปแก้ปัญหาเช่นเอาไปซื้ออุปกรณ์ให้กับคนที่พิการทางทางร่างกายแล้วก็ประสบเหตุทางรถยนต์ต่างๆ
ตามเทศกาลต่างทางราชการกำหนดนะฮะ
กรมการขนส่งทางบกจะส่งร่างอันนี้
ให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบน่าสักจะไม่เกินสองเดือนนะฮะแล้วคาดว่าจะ
ประกาศกฎกระทรวงได้กลางปีนี้กลางปีนี้คุณจะเริ่มประมูลได้
แต่อย่างที่บอกไปว่าเริ่มต้น
ผมย้ำว่าเริ่มต้นคุณต้องกำเงินไปจอง

ถ้าเกิดคุณระบุว่าทัศนัย

เขาก็จะแบบทำป้ายให้คุณเลย

ก็ต้องมาแข่งกันหน่อยอะไรแบบนี้

เป็นประเทศแรกที่ทำแบบนี้นะคะมีผลการศึกษา

อะไรแบบนี้ แต่ผมไม่ขอใช้เดี๋ยวคนรู้ว่ารถผมคันไหน

คุณผู้ชมบอกว่าใช้เงินขนาดนี้

หรูอยากจะมีรถเป็นชื่อตัวเอง
อะไรแบบนี้เอาก็แล้วแต่ความต้องการส่วนตัว
อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์นะคะ
ในการที่จะเอามาพัฒนาประเทศจะได้ไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณส่วนกลาง